มีการถ่ายทอดไลฟ์ไปที่จีน

นี่ ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะ ไลฟ์

นี่ไงเขาทำเป็นธุรกิจสารส้มของเขาเลย

คนที่สองที่ตอนนี้เขาบอกว่าเซ็กซี่เหลือเกิน

คุณณเดชน์คูกิมิยะ
ทำให้ขนหน้าอกเป็นแฟชั่นขึ้นมาเลยจริง
คุณแล้วคุณเด่นคุณ
เรียกชื่ออ้วนแล้วห้าม ต้องเรียกคุณอ้วน

มา นี่ไง เจมมา ไม่ค่อยได้เห็นหุ่นเจมมานะเป็นไงก็ไม่รู้ เจมมา นี่เจมมา หัวอยู่บนจักรแล้เขาพอดีเลย หลบมา ก็ยังไม่ firm ก้มเหรอก้มลง
คนหนึ่งที่เป็นขวัญใจของผู้ชายชายจริงหญิงแท้ทั้งประเทศ

ศุกลวัฒน์ นี่แหละ ผู้ชายจริง ๆ ต้อง อ่านี้แน่นอน ของจริง
อย่างนี้แหละเลิศอีกคนนึงที่มันหล่อวันหล่อ
คืนเลยคือหมากปริน

เป็นคนที่เล่นกล้ามฟิตกล้ามแล้วหล่อขึ้น

คนสุดท้ายสายลีนเนี่ยก็คือต้องเป็น

ฮะ นี่ เป็นสายลีนจริงๆ นี่ นะ